สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
พวกเราขอยืนยันในข้อเรียกร้องทั้งสามข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ต้องมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ให้อยู่ภายใต้รัฐธรร
ตูน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
คือจริงแล้วเราเกือบจะแทบไปจับตารอดูกันแค่สองอย่างนะคะ
ก็คือเรื่องของการพูดคุยเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
เจ็ดร่างที่ว่าคาดว่าจะเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ในขณะที่ที่คู่ขนานกันไปก็คือเรื่องของการมีคณะกรรมการ
ปรองดองสมารณฉันซึ่งยังไม่เห็นรูปเห็นร่างชัดเจนมากนักนะคะ
แต่ว่าระหว่างที่รอนี้มีของที่แทรกเข้ามาคือเมื่อวานนี้นะคะ
กลุ่มทางผู้ชุมนุมเนี่ยออกมายืนยันในสามข้อเรียกร้องเดิม
ไม่มีการลดเพดานและก็จะไม่เข้าร่วมกับคณะกรรมการ
ที่เตรียมจะตั้งขึ้นเพื่อปรองดองสมารณฉันด้วย
แล้วก็บวกกับวันนี้ช่วงเที่ยงค่ะเพจใหญ่ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ประกาศที่จะมีการรวมตัวกันวันที่แปดที่จะถึงนี้

คำถามก็คือยังไม่ต้องไปถึงสภาคุยกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
เอาแค่บรรยากาศที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ถัดไปเนี่ยนะคะ
ทุกวันทุกวันเนี่ยเรามองเห็นทางออกร่วมกันหรือไม่
แล้วมันต้องเป็นกลไกไหนที่จะนำมาใช้กันแน่นะคะ
รับเชิญของเราสองท่านคือสองท่านนี้นะคะ
แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีดิฉันไม่ได้อ่านกลุ่มชื่อกลุ่มนี้มานานมากแล้วนะคะ
นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงค่ะกับอีกหนึ่งท่านค่ะ
แก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะคะ
คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ไม่ได้เจอคุณหมอตุ๋นนานมาก เอาเอาอย่างนี้ก่อน
คือณตอนนี้คุณหมอเนี่ยยังถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสื้อหลากสีเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยแต่ไหนแต่ไร

แล้วตัวกลุ่มยังมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองพูดคุยกันโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้บ้างไหมคะ

แล้วคุณหมอณตอนนี้นะคะคุณหมอไปช่วยอยู่กับกลุ่มไหน
หรือว่าทางกลุ่มเองไปรวมอยู่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ชื่อออกมานะตอนนี้เป็นกลุ่มใหม่บ้างไหมคะ
ก็ไปร่วมงานกับทางกลุ่มไทยภักดีบ้างครับ

ทางคุณสมยศค่ะคุณสมยศชื่อกลุ่มมีแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นจะจะไปผูกอยู่เวลาโดนจับมานะคะ
ก็จะไปอยู่กับกลุ่มทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ที่อยู่ในนามคนรุ่นใหม่ซะเป็นส่วนใหญ่
คืออันนี้ กลุ่มนี้เท่ากับว่าเมื่อวานที่มีการแถลงก็คือยืนจุดยืนเดียวกันไหมคะ

และไม่คุยกับคณะกรรมการปรองดองสมารณฉัน
เอ่อใช่ครับ
และจะไปชุมนุมกันวันที่แปดนี้

งั้นถามด้านนี้ก่อนนะคะเพราะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งแถลงแล้วก็เพิ่งประกาศวันนี้

เหมือนเดิมหมดเลยคือตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่ไม่ยอมยืดหยุ่น
แล้วก็จะมีสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ปฏิเสธการเจรจาทุกรูปแบบ คนอาจจะมองว่าทำไมไม่หาทางออกร่วมกันคุณสมยศว่า
ไงคะ คือ คณะกรรมการ สมานฉันใช่ไหมฮะ แค่ชื่อนี้ก็ล้มเหลวแล้วฮะ
แล้ว เราจึงเห็นว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหาใดเกิดขึ้นในขณะนี้ นะฮะ
ผมยกตัวอย่างตอนที่เรามีแล้วได้ยินกันนะฮะ
คือคณะกรรมการสมานฉัน

แต่ว่าผมยกตัวอย่างว่าเวลาเขาตั้งคณะกรรมการเนี่ย

ไปแก้ไขรัฐมนูลหรือเพื่อไปปฏิรูปการเมืองนะฮะหรือคณะกรรมการปลองดอง
ก็ชัดเจนว่าจะมาศึกษาหาความเป็นจริง
แล้วก็มีข้อเสนอเกี่ยวกับปลองดอง

ไม่ได้ แก้ปัญหาการสมาน

เพราะไอ้คณะกรรมการเนี่ยมันกลายเป็นแค่

เพื่อการดำรงอยู่ของอำนาจ

อาจจะไม่เหมือนอดีตก็ได้นะคะ คือ

มันไม่ได้เป็นความขัดแย้งส่วนบุคคลนะฮะ

การดำรงอยู่ของอำนาจที่

และเห็นว่าการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย

และ ขณะที่ไม่ชอบทำเนี่ย

ล้มเหลวด้วยในการแก้ปัญหาด้าน
เศรษฐกิจหรือไม่ทำตาม

ไว้ ทั้งหมดเนี่ยทำให้

จุดนี้เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่า
ฉันขณะนี้ คือใคร

คุณหมอตุ๋นค่ะจริงแล้วในกลุ่มของคุณหมอตุ๋นหรือว่าการที่คุยกับกลุ่มไทยพักดีเหมือนกัน
คือเอาด้วยไหมหรือควรจะมีไหมคะกับคณะกรรมการปรองดองสมรรถฉันท์สองชื่อนี้ค่ะ
จริงเอาส่วนตัวนะครับยังไม่ได้คุยละเอียดแก่ในกลุ่มเสื้อหลากสี
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่ที่รับเชิญมาในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ข้อมูลในด้านความคิดของตัวเอง
เพื่อให้ข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นการให้สติ
เพราะพบว่าทางน้องผู้ชุมนุมเนี่ยดูรายการนี้เยอะมากนะครับ
ก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ฟังข้อมูลจากฝั่งตรงข้ามบ้างเพื่อที่จะได้หาทางออกให้กับประเทศ
ตอนนี้มันถึงทางตันนะครับ อย่างถ้าถ้าเห็นตัวอย่างอย่างฮ่องฮ่องกงเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดไม่มีโควิดนี่มันไม่จบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเราจะถึงทางตัน
แต่ว่าถ้าดูชื่อกรรมการที่ออกมานี่ ดูชื่อเสร็จเราบอกว่าดูรายละเอียดตัวบุคคลนะนะ
สงสัยได้ทางออกเสร็จได้ทางออกเสร็จลงเหวไปเลย นะครับมีปัญหามากขึ้น
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรา แก้ได้ตรงปัญหานะครับก็คือปัญหาเนี่ยผมมองคิดว่าเกิดจากมีชุดข้อมูลคนละชุด
นะครับน้องๆก็ถือชุดข้อมูลชุดหนึ่ง ประยุทธ์คือปัญหา รัฐธรรมนูญคือปัญหา ต้องออกไป นะครับ
ผมขออนุญาตไม่พูดถึงข้อที่สาม นะฮะแค่สองข้อแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามีปัญหา
เดี๋ยวค่อยผมว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะค่อยคุยกันต่อนะครับน้องๆที่ฟังรายการนี้อยู่เนี่ยก็จะได้รู้อีกมุมมองหนึ่งว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาอะไรครับ
อย่างที่คุณหมอบอกค่ะฉันถามเพิ่มเข้าไปนะคะคือถ้าข้อเรียกร้องเรียนไม่แน่ใจเอาไหนสำคัญกว่ากัน
แต่ข้อแรกเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ต้องออกไปของทางกลุ่มผู้ชุมนุมคุณหมอค่ะคือคุณหมอคิดว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องออกไปเลยในทุกในทุกเหตุผลถูกไหมคะในทุกมิติ ไม่ไม่มีผลเลยใช่ไหมคะ
ก่อนก่อนจะไปสรุปอย่างนั้นนะครับเมื่อกี้ผมผมฟังแล้วก็จดที่คุณสมยศเนี่ยพูดนะครับบอกว่าการดำรงคงอยู่ของอำนาจนะครับที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ นะครับ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ทำตามสัญญาประชาคมที่หาเสียงไว้ เออ ลองไปเช็คดูสิครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย มาหาเสียงด้วยป่ะ เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า มีใครทราบไหมครับ
คือ เดี๋ยวตัวเดี๋ยวได้พูดให้จบ ได้ได้มาที่คุณสมยศค่ะ
แล้วก็ เวลาที่ที่บอกว่า ประชาชนไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยน้องๆก็มักจะไม่ไม่ทราบหรืออาจจะมิสข้อมูลตรงนี้ไปว่า
ในเสียงโหวตเนี่ยวันที่ลงเลือกตั้งเนี่ยปี ปีหกสองเนี่ยนะครับ เรามีนอกจากลงคะแนนเลือกเขตเนี่ยเราเลือกพรรคเนี่ย นะฮะแต่ละพรรคเนี่ยได้ยื่น ข้อเสนอแล้วว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคนที่มีชื่อเนี่ยอาจจะ เป็นหรือไม่เป็นสสก็ได้แต่ว่าพรรคเนี่ยเป็นคนที่ ที่เสนอชื่อวันนั้นเนี่ยเสนอชื่อ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเสนอสามคนมีคุณสุดารัตน์แน่ๆแต่ผมจำอีกสองท่านไม่ได้ นะครับ
แล้วก็พรรค อนาคตใหม่ก็เสนอคุณธนาธรแล้วก็ ประชาธิปัตย์ก็เสนอคุณอภิสิทธิ์
วันเลือกตั้งเนี่ย คะแนนพรรคเนี่ย พลังประชารัฐได้เก้าล้านกว่า
อย่างนี้เขาเรียกไว้วางใจไหมครับ แน่นอนก็มีคนที่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทย
ไว้วางใจพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ประชาธิปัตย์เรียงตามลำดับ
ตรงตามหลักประชาธิปไตยไหมครับ อืม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาแน่นอนคนที่เราเราไม่ชอบใจคนที่เชียร์คุณธนาธรก็ย่อมไม่พอใจ
พลเอกประยุทธ์นะครับแล้ววันที่ที่เลือกเนี่ยนะฮะ
คะแนนวันที่เลือกเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีการลงประชามติ
ลงประชามติเนี่ยนอกจาก รัฐธรรมนูญเนี่ยยังมีคำถามพ่วง
คำถามพ่วงเนี่ยมีคนลงคะแนนทั้งหมดจากทั้งหมดยี่สิบหกล้านเสียงเนี่ย
นะครับคำถามพ่วงสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
ไม่ได้อำนาจเอามาจาก พลเอกประยุทธ์ในนามคสช.
แต่ว่าอำนาจนั้นเนี่ยมาจากประชามติ ที่ สิบห้า ล้านเสียง
เหนือ สิบสาม ล้านเสียงว่าให้สวเนี่ยมีส่วนในการแต่งตั้ง
ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาแต่ นะครับ
ถามว่าเอาแค่เสียงสสที่รวมเนี่ย
วันนั้นเนี่ยนะครับเราก็แปลกใจบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มีตั้งร้อยห้าสิบเสียง อนาคตใหม่ประมาณแปดสิบเสียง
เออพรรคร้อยห้าสิบเสียงเขาไปลงคะแนนให้คุณ ธนาธรเนี่ย
แทนที่เขาจะลงให้คุณสุดารัตน์เพื่อที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เราก็แปลกใจ แต่ที่แน่ๆคือไม่ต้องใช้เสียงของสวเลย
ลองตัดสวสองร้อยห้าสิบคนไปนะครับ
วันนั้นเนี่ยเสียงที่ สอสอในสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับสองร้อยห้าสิบห้าต่อสองร้อยสี่สิบห้า
เลือกประยุทธ์จันโอชา นะครับ อะได้เป็นแล้ว
ถามบอกว่าวิธีการล้มรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อย่างถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย นะฮะ
ตามรัฐมนูลเนี่ย ล้มง่ายที่สุดนะครับ
คือพรบงบประมาณคุณไม่ต้องยื่นมติไว้วางใจเลย
คุณรวบรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภา
ถามว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวครับสวไม่มีสิทธิ์มาลงคะแนนด้วย อันนี้ โทษนิดเดียวสรุปว่า พรบงบประมาณเนี่ยถ้าอยากล้มรัฐบาลประยุทธ์ตาม เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวคุณหมอ คือ อะ
หลักระบอบประชาธิปไตยนะครับ พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับ อนาคตใหม่ หรือตอนนี้เป็นพรรคก้าวไกล
เสร็จแล้วคุณไปรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยจะจะสสเต้
หรือใครก็ตามที่ที่พลิกไปพลิกมา

ให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงตอนที่พรบงบประมาณเนี่ย

ไม่ต้องมาใช้ใช้ยืมมือน้องในการไล่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ

คือคืออย่างนี้ครับอันดับแรกคุณประยุทธ์เนี่ย
ตั้งต้นที่การรัฐประหารนะฮะ
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแน่นอนและไม่ชอบทำโดยพื้นฐานของการรัฐประหารนะครับ
ประการต่อมาเนี่ยก็ได้ผลักดันรัฐมนูล
ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะทหารคณะรัฐประหารอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะ
ทั้งสองครั้งตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ชัดเจนคุณบวรศักดิ์
ก็มาบอกว่าล้มไปเพราะเขาอยากอยู่ยาว
พอมาของคุณมีชัยฤชุพันธ์
ครั้งนี้ก็เป็นปัญหาว่าได้ใช้กระบวนการที่ตนเองถืออำนาจรัฐ
ทั้งมาตราสี่สิบสี่กฎอัยการศึก บรรยากาศทางการเมืองที่คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ผลักดัน รัฐมนุนนี้ออกมา
ซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบนั้นก็เป็นที่ชัดเจนว่าได้วางแบบกลไก เอื้อประโยชน์
คนของฝั่งรัฐบาลก็พูดเองว่าเขาร่างเพื่อพวกเขา พวกพ้องของเขานะฮะ
อันนี้ก็ออกมากลายเป็นกติกาซึ่ง ทำให้เอื้อประโยชน์ต่อการ ต่อท่ออำนาจของเผด็จการแบบเก่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สองร้อยห้าสิบ สวนะฮะที่เข้ามาเป็นกลไกในการสนับสนุนการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยองค์ประกอบของพักการเมืองผ่านการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ภายใต้กลไกที่คุณประยุทธ์เป็นฝ่ายมีอิทธิพลเพราะคุณประยุทธ์ตั้งองค์กรอิสระเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ
ที่ดูแลการเลือกตั้งเช่นกรกต ดังนี้นะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เลยไปเอื้อประโยชน์นำมาสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสม นะฮะ
ซึ่ง อันนี้ก็เป็นกระบวนการทางรัฐสภาที่เราเห็นว่าพิกลพิการนะฮะเพราะไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่ม ที่ต้องการ ขยายอำนาจเผด็จการต่อไป นะฮะ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจึงเห็นว่าทั้งตัวกติกาทั้งกระบวนการ มันไม่สามารถให้เรา เป็นหลักประกันทางด้านประชาธิปไตยได้ หรือสิทธิเสรีภาพของเราก็ถูกคุกคาม
กลุ่มนักศึกษาจะไปลนลงการเลือกตั้งก็ไปดำเนินคดีไปจับกลุ่มเขา
ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
แล้วเราได้กฎหมายซึ่งพูดได้ว่าเป็นกฎหมายโจร
เพราะมาจากกระบวนการบีบบังคับมาจากการรัฐประหาร
อันนี้แหละครับที่ที่เราเห็นว่ารากฐานทั้งหมดเนี่ย
มันไม่เอื้อประโยชน์ต่อประชาธิปไตย
คุณสมยศจะพูดประเด็นที่คุณหมอคุณหมอตุ๋นบอกไหมคะ
ประเด็นที่ว่าจริงพลเอกประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกอยู่แล้ว

อย่างนั้นแต่สวก็ลงอยู่ดี ถูกไหมฮะ
ในความเป็นประยุทธ์เนี่ยก็มีเสียงสวเข้าไปสนับสนุน
เพราะลำพังเสียงของสภาเนี่ยก็ก้ำกึ่งกัน
แล้วเอาเอาเข้าจริงนะฮะ
เราควรที่จะเปิดทางครั้งแรกให้กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นี่ขอปิดท้ายนิดเดียวนะคะประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ว่า
คือในข้อเรียกร้องหนึ่ง สอง สามที่ว่าพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยเป็นข้อแรก
ลำดับการเรียกร้องมันเรียงลำดับโดยตัวมันเองไหมคะ
หรือว่าข้อใดข้อหนึ่งหรือสามข้อพร้อมกัน
เรียงลำดับได้ครับ
แปลว่าเรื่องของพลเอกประยุทธ์มีผลต่อการตัดสินใจในขั้นถัดไปถูกไหมคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ

สถานการณ์คุณหมอตุลเปิดขึ้นมาบอกว่าจริงแล้ว
ก็อยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
ถ้าใช้ข้อมูลคนละชุดความเชื่อคนละแบบเนี่ย

กับการยังคงจุดยืนสามข้อและเตรียมชุมนุมวันที่แปดนี้
คำถามคือเราประเมินสถานการณ์ร่วมกันอย่างไร
จะไปถึงคณะกรรมการสมารณชันปลองดองได้ไหม

พลเอกประยุทธ์สมมุตินะคะลาออก
หรือสมมุตินะคะที่เขาพยายามจะวิเคราะห์กันว่าโดนคดีเนี่ย

คุณผู้ชมคะคือณตอนนี้นี่นะคะ
คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบเร็วเลยก็คือ
จะมีการชุมนุมกันแล้วก็การชุมนุมรอบล่าสุดที่มีการนัดกันเนี่ย
ก็จะมีการเรียนเข้าใจว่าเป็นการ

ข้อสามเป็นหลักเพื่อการสื่อสารในรอบนี้ด้วยซ้ำเรียนเข้าใจถูกนะคะ
คุณหมอตุ๋นค่ะถ้าคุณหมอตุ๋นประเมินเนี่ย
เป็นไปได้ไหมหรือคุณหมอคิดว่า
กลไกของสมารณชันเนี่ยจะช่วยได้ไหมคะ
คือมันอาจจะต้องรีบต้องเร่งแล้วว่าตัวบุคคลเป็นใคร
กลไกเอายังไงคุยกันที่ไหนคุยกันเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
คือ ใน ข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับมันเป็นที่มาของความรุนแรง
ถ้าใครจำได้นะครับการการชุมนุมของเยาวชนเนี่ยนะครับ
ในช่วงก่อน ก่อนการชุมนุมถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดสิบกรกฎาคมที่ธรรมศาสตร์
ที่ไม่มีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย ไม่เคยมีการจับกลุ่ม
ไม่มีความรุนแรง นะครับ การการการ ที่มีปัญหาในการที่ต้องใช้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยคือ เกิดขึ้นจากมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบัน
แล้วผมคิดว่าแต่นั้นมาเนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้ว บางคนก็มาเพิ่มมากขึ้น
แต่หลายคนก็ถอนตัวออกค่ะทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่เห็นตั้งแต่ชุมนุมตั้งแต่หลังจากพ้นโควิดมาเนี่ย
นะครับ พ้นโควิดมาเนี่ย เราก็เริ่มมีการชุมนุมกัน
ตอนตอนนี้เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกว่า เผด็จการหรือเปล่า คือคือม
คงผ่านผ่านรัฐบาลที่เรียกว่า มสิบเจ็ด มาเนี่ยมีอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับ
คงเคยผ่านตอนนั้นก็คงแถวแถวมัธยมต้นที่จะทันเห็น การเรียกร้องสิบสี่ตุลา
อันนั้นพระเด็จการของจริง
แต่ในในบรรยากาศตอนนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าทำไมเขาจะแสดงสิทธิเสรี
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยนะครับ เขาจะทำไม่ได้
ผมบอกก็เห็นก็ยังทำกันเยอะแยะการสลายการชุมนุมเนี่ยเกิดขึ้นจริงจริง
แค่วันเดียวคือวันที่สิบหกตุลา ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่
การชุมนุมที่ราชประสงค์ไม่ไม่แต่นั้นมาไม่มีการการสลายการชุมนุมอีกเลย
ผู้ชุมนุมทุกคนก็ไม่ใครถูกจับกลุ่ม
คนที่ถูกจับกลุ่มหรือโดนหมายเรียกหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ
ล้วนแล้วแต่ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าใครจะบอกว่า
ถูกจับกลุ่มเพราะมีความเห็นต่างนะฮะรู้สึกว่าจะคุณธนาธรนั่นแหละ
ที่จะบอกว่าบอกเลิกเลิกจับกลุ่มคนเห็นต่างสักทีมันไม่ใช่เรื่องความเห็นต่างนะครับ
มันคือการกระทำผิดกฎหมาย นะฮะเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบนะ
เปรียบเทียบนะ เหตุการณ์หน้าสถานทูตเยอรมัน
ทนายนกเขาไปเนี่ยนะฮะผมได้ยินน้องน้องเขาบอกว่าเอ่อ
ทำไม ทนายนกเขาโดนแค่ปรับ นะครับเรื่องไม่ใช้
ไม่ขออนุญาตเรื่องการใช้เครื่องเสียงแต่ว่าทำไมแกนนำที่ไปยื่นข้อเสนอโดนปรับ
ดูเนื้อหาสิครับ เนื้อหาที่คุณไปกล่าวหาเนี่ย
พูดถึงสถาบันเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ
เมื่อรัฐบาลเยอรมันเนี่ยนะ สภาเยอรมันเนี่ย
เชิญมาเชิญรัฐบาลมามาตอบเนี่ยนะฮะ แล้วเขาตอบแล้วบอกว่า
ไม่มีการทำผิดกฎหมาย ไม่เห็นมีใครพูดถึงอีกเลย นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยบอกชุมนุมถ้าเกิดไม่มีไม่ผิดกฎหมาย
ไม่เคยว่าอะไรผมไปพูดข้างรุ้ง ข้างปียบุตรที่ธรรมศาสตร์
บอกว่าถ้าการเมืองดีจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไร ผมตอบว่า
พูดด้วยความเคารพไม่ได้ห้ามพูดนะครับพูดด้วยความเคารพ
ถามว่าทำไมต้องความเคารพเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เป็นที่เคารพยกย่องศรัทธา เชิดชูของประชาชนทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพูดถึงประชาชนคุณก็ต้องคำนึงถึงประชาชนอยู่ทั้งประเทศ
คุณหมอขมวดให้นิดหนึ่งเอาจบเลยเหรอคะงั้นมาที่ทางคุณสมยศค่ะ
คือคือหมออาจจะตกข้อมูลไปบางส่วนนะฮะเรื่องดำเนินคดีเนี่ย
ทันทีที่มีการชุมนุมมีคดีหมดนะฮะ ทุกครั้งอันนี้ยืนยันได้นะ
ผมก็โดนนะฮะสิบแปดกรกฎาคมนี่โดนกันหมดทุกคน
คนที่ขึ้นเวที โดนหมายเรียกโดนดำเนินคดี
ขณะนั้นยังไม่มีข้อเรียกร้องเรื่องเรื่องสถาบันกษัตริย์หรือการปฏิรูปใดๆนะฮะ
ที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แต่ทุกครั้งอันนี้ยืนยันฮะ
มีคดีแน่นอนและคดีเหล่านี้ก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมานานแล้วด้วย
หรือคนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ย
โดนคดีแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบชุมนุม
พรบจราจรอะไรก็แล้วแต่โดนหมดครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้มากที่สุดคือมหนึ่งหนึ่ง

ชนะคดีคือหมายถึงว่าสารไปยกฟ้องก็มี
เราเลยได้ข้อสรุปว่า รัฐบาลนี้เป็นประเด็จการ
เพราะว่าได้ใช้กฎหมายในทางที่จะไปปิดกั้นเสรีภาพ
การแสดงความคิดเห็น ปิดกั้นการรวมตัวการชุมนุมโดยสงบ
ของประชาชนเหล่านี้ อันนี้ยืนยันได้
นะว่า มีรูปแบบที่สกัดกั้นคุกคาม
โดยใช้กฎหมายเนี่ย เป็นที่ตั้ง
คุณสมยศคิดว่าเรื่องประเด็นข้อเรียกร้อง
เพราะในช่วงหลังที่มีการเติมเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าไป
มีผลต่อคดีที่เกิดขึ้นในการชุมนุมแต่ละครั้งแต่ละแห่งไหมคะ
คือเรื่องการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะฮะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องมาพิจารณา
เพื่อให้บรรยากาศของสังคมเนี่ยนะครับ
มันเปิดกว้างและมีเสร็จภาพมากพอที่จะ พูดโดยที่ไม่ต้อง
กังวลใจกับปัญหาเรื่องข้อกฎหมายหรืออคติทางสังคมต่าง
ถ้าวันนี้เราสามารถมีเสรีภาพที่พูดได้อย่างเต็มที่นะฮะ
ด้วยความเคารพหรือไม่เคารพก็แล้วแต่
อันนี้แหละครับที่จะทำให้ สถาบันกษัตริย์ของเราเนี่ย
ดำรงอยู่ในสังคมที่เป็นความทันสมัย
ดำรงอยู่คู่กับประชาธิปไตย

แต่ด้วยเหตุที่เรามีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะแล้วก็มี บรรยากาศแห่งความ เกลียดชังอคติปลุกปั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ทำให้เราไม่สามารถใช้เสรีภาพนั้นได้อย่างเต็มที่
ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องข้อมูลที่หมอตุลอาจจะเป็นปัญหาขึ้นมานะ
ทำให้การพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยมีข้อจำกัด
และทำให้ข้อมูลมันหลั่งไหลไปในทิศทางที่เราไม่รู้
เพราะกฎหมายเนี่ยไปกดทับเขาไว้
การแสดงออกการแสดงความคิดเห็นเราไม่รู้เลยนะว่าสังคมไทยไปถึงไหนแล้ว
เพราะมีกฎหมายไปปิดกั้นเสรีภาพของเขา

คือในกรณีที่ตั้งเป็นข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าในสิ่งที่เรียนเชื่อว่าก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอตุ๋นและหลายคนก็คงไม่สบายหูเวลาได้ยินเนี่ย
หรือเห็นในภาพข่าวก็แล้วแต่เนี่ยว่าคือล่างเวทีหรือบางคนใช้วิธีการเนี่ย
คืออย่างที่คุณหมอใช้บอกว่าคือเวลาพูดถึงคือก็ควรจะพูดถึงด้วยความเคารพ
คือท่วงทำนองที่มันไม่ได้เป็นไปตาม เป็นไปตามข้อเรียกร้องเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ว่า มันก็ไม่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
คือคำว่าเคารพเนี่ยผมไม่ทราบขอบเขตมันแค่ไหนนะฮะ
พูดง่ายว่าข้อเรียกร้องเรื่องสถาบันกษัตริย์ของฟังดีนะฮะ เราจะเห็นเลยว่า เขายังขอให้มีการแก้ไขปรับปรุง
หรือพูดง่ายที่เราใช้คำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะฮะยังไม่ได้มีข้อเสนอ
ซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศนะฮะหรือเราดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ มันผ่านกระบวนการนี้มาแล้วนะฮะ
วิวัฒนาการเนี่ยบางที่ก็อาจจะเสนอแบบสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์
อันนี้หมายถึงต่างประเทศหรือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ
แต่ของนักศึกษาเนี่ยแล้วเป็นความโชคดีของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยนะฮะ
ถ้าเราเห็นข้อเรียกร้องเขาเนี่ยปรารถนาดีต้องการดำรงไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์
แล้วก็จะไปสู่การเคารพหรือความจงรักภักดี
การยอมรับโดยโดยความสมัครใจโดยความรักที่แท้จริง
ไม่ใช่เป็นความรักหรือจงรักภักดีที่ถูกบีบบังคับ
คุณพูดได้แค่นี้หรือคุณพูดได้ ไม่เต็มที่
เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เรียนไม่ได้ขโมดเพื่ออะไรค่ะขอโฆษณาสักครู่
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเวลาจะเหลือน้อยแต่ว่าไม่เป็นไร
พอจบรายการในทีวีเรายังต่อที่ออนไลน์นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอาจจะจำเป็นต้องดึงข้อเรียกร้อง
ข้อที่สามของกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นมา
ขึ้นมาคุยแทนที่จะเกิดแทนที่จะคุยกันเรื่องของพลเอกประยุทธ์เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
เพราะว่าเราจะเห็นว่าการขยายความออกไปของการชุมนุมเนี่ย
วันนี้โดยเฉพาะการประกาศชุมนุมที่จะเกิดขึ้นวันที่แปด
เรียนถามคุณหมอตุลก่อนค่ะคุณหมอคือจริงแล้วทางสภาหรือเป็นใครที่ควรจะเปิดพื้นที่ให้คุยกัน
โดยเฉพาะเรื่องข้อเรียกร้องที่สามเพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจ
ในการเข้าร่วมหรือทำให้สถานการณ์มันเบาบางร้อนแรงน้อยลงก็ได้อะค่ะ
คือ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นเป็น สามารถที่จะครอบคลุมทั้งหมดหรือเปล่า
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะลดระดับข้อเสนอสามข้อเนี่ย
เขาจะให้เหลือข้อเดียวคือข้อสามคือว่าด้วยสถาบันกษัตริย์
นั่นก็คือว่าการพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเอ่ยนายกลาออกเลยมันเป้าหลอกทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ เมื่อกี้คุณสมยศพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่บอกกดเอาไว้หรือว่าอะไรเงี้ย
ผมจะบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีไว้ไม่ใช่เพื่อที่จะลงโทษ
มีไว้เนี่ยกฎหมายเนี่ยนะไอ้ที่บอกประหารชีวิตที่ฝ่ายที่เสรีภาพชอบพูดกันเนี่ย
เขาก็ไม่ได้อยากให้ประหารชีวิต เวลาที่ใครไปข่มขืนผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ย
บอกจะต้องให้ประหารชีวิตเนี่ยที่คนเรียกร้องกันเนี่ย เรากฎหมายมีไว้เพื่อให้ผู้ที่รู้กฎหมายเนี่ย
มีความยับยั้งชั่งใจไม่กระทำความผิดแต่หาก ไม่ว่าจะ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบสอง อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ถ้าคุณไม่ทำผิดสักอย่างเนี่ยนะไม่มีใครฟ้องคุณได้หรอก
และมีหลายคนที่นะฮะ ที่คุณผมอ่านที่คุณสมยศพูดเนี่ยบอกว่าคุณไม่ได้รับการประกันตัว
ผมกล้ายืนยันเลยคนที่โดนมาตราฟ้องมาตราหนึ่งสองจำนวนมากได้รับการประกันตัวในช่วงการดำเนินคดี
แล้วก็คนที่ ขอพระราชทานอภัยโทษก็ได้รับการ พระราชทานอภัยโทษทุกครั้ง
ผมยกตัวอย่างที่ควบคู่กับคุณสมยศก็คือสุรชัยแซ่ด่านเนี่ย
พอมีการกระบวนการที่ขอพระราชทานอภัยโทษก็ได้ออก คุณสมยศเองก็ได้ออกก่อน
ก่อนเวลาที่กำหนดคือสิบเอ็ดปีเจ็ดปีเต็มที่คุณอยู่ในคุกก็น่าเสียใจ ก็ไม่ผมอ่านจากไลน์ของอ่าของของคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับมาที่บอกว่าข้อเรียกร้องวันที่แปดเนี่ย อันนี้ผิดนะฮะข้อมูลนี้
นะครับถ้าเกิดเราพูดด้วยสถาบันพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไม่มีความเคารพ
อย่างที่ทุกคนในประเทศตอนนี้อึดอัด ที่เขาออกมาวันที่หนึ่งพฤศจิกา ที่ผ่านมาเนี่ย
นะครับก็เป็นการแสดงโดยออกโดยละมุนละม่อมของประชาชนทั้งประเทศที่จงรักภักดี
ความจงรักภักดีบังคับไม่ได้ คนที่ไม่จงรักภักดีก็ไม่เคยถูกบังคับให้จงรักภักดี
คุณไม่จงรักภักดีก็ เชิญไม่จงรักภักดีต่อไปเราไม่ไปยุ่งกับคุณ
แต่คุณอย่าแสดงออกความไม่จงรักภักดีเนี่ยออกมาในทางละเมิดจาบจ้วงอย่างที่เห็น
ถ้าพูดกันด้วยดีอย่างที่คุณสมยศพูดผมว่าไม่มีปัญหาอะไร
แต่ในการแสดงออกที่ผ่านมาทุกๆครั้งที่มันมีการ จะต้อง มี มีการจับกุมคุมขังหรือก็ดำเนินคดีเนี่ย
ข้อมูลที่ที่ได้มาขนาดสถานีโทรทัศน์จะเอามาออกอากาศต้องดูดเสียงอะ
แสดงว่ามันถึงกับฟังไม่ได้ ถ้าเกิดวันที่แปดพฤศจิกา
มีทำแบบนั้นอีกผมคิดว่าก็ประชาชนทั้งประเทศก็ยอมไม่ได้
ผมคิดว่าถ้าเกิดมีการ จาบจ้วงล่วงละเมิดแล้วไม่มีการจับกลุ่มนะครับ
ไม่มีการดำเนินคดีใดๆเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรคอยยับยั้งไว้นะ
คนทั้งประเทศที่เขาบอกนั่นมาจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากันเอง

ที่ฉันขอเวลาให้คุณสมยศจริงแล้วมีสองประเด็นที่คุณหมอเปิดไว้ทั้ง
หนึ่งหนึ่งสองซึ่งคุณสมยศอาจจะขอแก้ข้อมูลแล้วก็เรื่องของการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เชิญค่ะ
คือคืออันดับแรกเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองมีจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากที่ได้รับการประกันตัว
แต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดไม่ได้ประกันตัว
อันนี้มีสถิติมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็เห็นส่วนกรณีของผมเนี่ยมัน
สารชั้นต้น ไปที่สิบเอ็ดปีสารอุทธรณ์ก็ยืนที่สิบเอ็ดปี
แต่สารดีกาเขาลดลงมา แล้วผมก็อยู่เต็มเจ็ดปีรับโทษนะฮะ
ทีนี้สิ่งที่เราอยากให้ยกเลิกข้อจำกัดทางกฎหมายแบบนี้นะฮะ
จะช่วยสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ได้อย่างโปร่งใสสง่างามและก็สบายใจทุกฝ่าย
แล้วเราก็จะทำให้ข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดเนี่ยถูกนำมาพูดคุยในสาธารณะสาธารณะได้
อันไหนที่เข้าใจผิด สำนักพระราชวังหรือตัวแทนของพระมหากษัตริย์หรือรัฐบาล สามารถชี้แจงได้นะฮะ
วันนี้พอมีกฎหมายแบบนี้เข้าไปเนี่ย เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลมันหลั่งไหลไปทางไหน
ปริมาณที่ว่าคนจำนวนมากอย่างที่หมอตุลพูดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยจริงแค่ไหน
เพราะเขาไม่กล้าพูดเนี่ยฮะว่ารักหรือไม่รักเกลียดหรือไม่เกลียดชอบหรือไม่ชอบ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยประการใดเนี่ยเขาถูกกดทับด้วยกฎหมายที่ ไม่ให้เขาพูดนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย
ผู้ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสถาบันกษัตริย์หรือมีความไม่พอใจมันมีปริมาณเท่าไหร่มีจริงเท่าไหร่ นะฮะ
ซึ่งถ้าเราเปิดมาเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะรู้ก็จะได้เข้าใจอ๋อนี่มีคนจำนวนหนึ่งไม่มากเข้าใจผิด ก็ชี้แจงกันไป
อันนี้คือ คือสิ่งที่จะทำให้เกิดเสรีภาพและประชาธิปไตย คือเราต้องเข้าใจนะว่าเรากำลังพูดถึงกษัตริย์ในฐานะประมุขของรัฐตามรัฐธรรมนูญ
ส่วนช่องทางออนไลน์ต่อได้เลยนะคะสวัสดีช่องทางทีวีค่ะ